ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน เจวิอยากจะร้องเพลงนี้ดังๆให้กับผู้จัดหนุ่มหล่อเฟี้ยวเงาะแต่ชีวิตน่าสงสารอุตส่าห์ฟาดนางเอกแถวหน้ามาเป็นแฟน
ควงแขนหวานช้ำจูจีจิ๊จ๊ะอยู่หลายปี
แต่สุดท้ายกลับโดนพระเอกที่ชวนมาเล่นละคร
คู่กับแฟนตัวเองแย้งไปซะนั่น
แจ้งว่าที่เห็นสนิทสนมกับพระเอกปากบาง
ก็เพราะอยากสร้างกระแสคู่จิ้นให้แฟนคลับฟินกันขำ

ท้ายสุดพระนางข้ามคันคู่จิ้นฟินกันจริง
พอละครจบออนแอร์ปุ๊บได้เงินปั๊บขอเลิกหน้าตาเฉย
แถมสร้างวีรกรรมสุดแสบ
เพราะบ้านหลังหรูของนางเอกสวยสตอเบอรี่
มีมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาท
แท้ที่จริงแล้วเป็นเงินก้อนโตจากผู้จัดคนโง่
ที่โดนหลอกให้ทั้งจองทั้งซื้อเฟอร์นิเจอร์
โต๊ะเตียงตู้แชนเดอเลียแพงระยับ
รวมมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาทเลยจ้า
เพราะผู้รับเหมาก่อสร้างเขาเมามา
แถมเอาหลักฐานให้เจวิดู

ครั้นจะไปเรียกร้องอะไรก็ไม่ได้ด้วย
ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าให้โดยเสน่หา
สุดท้ายก็ชีช้ำกะหล่ำปลี

เพราะเงินที่ให้ไปน่ะมันเงินกองกลาง
อุ๊ยตาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจชะนีจอมสตอ

เสียใจอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชม